คุณผู้ชมครับมีการแชร์สนั่นกันในโลกโซเชียลเลย
เรื่องของการเลือกตั้งนอกราชนาจักร
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศกำลังเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งอยู่นะ

แต่ปรากฏว่ามีการแชร์ออกมาว่าโอ้โหคูหาเลือกตั้ง

ตรงที่ว่านี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะคูหาทำจากรังกระดาษ
แล้วก็คู่หามีแค่สามคู่หา
ประชาชนชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศ
เขาไปต่อคิวกันเลือกตั้งวันเดียวไม่พอ
นั่นน่ะสิ นะฮะเขาบอกว่าแหมอับอายชาวโลกจริง
อันนี้เป็นคำที่โลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์

การเลือกตั้งนอกราชนาจักรกันหน่อยนะครับ
ไปกันหลายที่บางที่ก็เรียบร้อยดี
บางที่ก็เสร็จสิ้นตามปรารถนา

ที่วัดไทยธรรมาบรามเมืองวอเตอร์ลูประเทศเบลเยี่ยม
มีคนไทยไปลงคะแนนเสียงจำนวนมากนะครับ
หลายคนตื่นตัวลงทะเบียนเป็นผู้ใช้สิทธิ

แม้ว่าจะเกิดปัญหาขัดข้องอยู่บ้าง
แต่สถานทูตได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์
เฟซบุ๊กรวมทั้งที่วัดไทยหลายแห่ง
โดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบราเซล
เปิดเผยยอดคนไทยที่ลงทะเบียนขอ
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชนาจักร
ที่นี่ก็คือจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบหก คน
จาก หกสิบเก้า จังหวัด สองร้อยหกสิบ เขตเลือกตั้ง

แต่คุณผู้ชมไปดูที่มาเลเซีย

นี่ฮะนี่แหละครับเขาบอกอับอายชาวโลก
แต่บางคนที่เห็นในโซเชียลเข้ามาวิจารณ์แบบนี้
ผมว่าก็โอนะภาพนี้โอนะ

โห มายก็อดเขาบอกอย่างนี้โอ้มายก็อดนะฮะ

สถานทูตไทยในมาเลเซียใช้รังกระดาษ
มาทำเป็นครูหาลงคะแนน
ซึ่งเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
บอกว่ามีการเตรียมคูหารังกระดาษแบบนี้
แค่สามคูหารองรับคนที่ไปเลือกตั้งไม่เพียงพอ
ทำให้ต้องมีการขยายเวลาการเลือกตั้งออกไปอีกหนึ่งวัน
แล้วดูสิคนมารอการเลือกตั้งที่นี่เยอะ
จนบางคนเป็นลมเป็นแรงไป
เพราะบอกแล้วจากที่เรามีการทำการสำรวจมานะคะ

ตื่นตัวกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่าคนไทยในประเทศด้วยซ้ำ
ใช่นะครับและที่มาเลเซียโดยเฉพาะกรุงกุลาลัมเปอร์
มีคนไทยไปเลือกตั้งเยอะแล้วก็ที่สิงคโปร์อีกหนึ่งประเทศนะครับ
ทีนี้แหละครับก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
เห็นใจเจ้าหน้าที่กงศูนย์เหมือนกันนะครับ

แต่ได้ยินว่างบจัดสรรการเลือกตั้งไม่มี
ต้องออกเงินไปก่อนเอาใบเสร็จไปเบิก

แต่ทีนี้ก็ต้องฟังทางด้านพันธ์ตำรวจเอก
จรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.
ยืนยันว่าการใช้รังกระดาษมาทำเป็นคูหาลงคะแนน
ไม่ถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เพราะการลงคะแนนยังเป็นไปโดยตรง
และรับ ตามที่กฎหมายกำหนด
เพียงแต่อาจดูไม่สวยงามไม่อาจแล้วผมว่าดู

เอาพูดง่ายๆคือรูปลักษณ์มันดูไม่ดีดูไม่งามดูแบบว่า คือคน

อุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วแต่นะ

แต่ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหลือเกิน

อกจากนี้นะครับกรณีที่มีการแชร์ภาพเอกสาร

ในพื้นที่กรุงเทพมนครบางเขตของการเลือกตั้งนอกราชนาจักร
ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาไม่ชัดเจนนั้นนะครับ
เลขาธิการกรกตระบุบอกว่าได้แนะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อีกทางหนึ่งแล้วแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอ้าว
แล้วคุณภาพของการตีพิมพ์และส่งไปให้ที่ต่างประเทศ
มันได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้ที่มาเลเซีย
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะที่อีกหลายที่เหมือนกันนะคะ
มีที่จีนนะคนไทยในต่างประเทศ
ก็ประสบปัญหาไม่ได้รับบัตรเลือกตั้งทางปรายศนีย์

เพราะเขาแชร์กันไปเยอะเหมือนกันเป็นคนไทยในจีนนะคะ
เขาบอกว่าเขาลงทะเบียนชัดเจนมีชื่อมีที่อยู่
และที่สำคัญที่จีนเนี่ยเวลาส่งพัสดุเบอร์โทรศัพท์สำคัญมาก
เขาบอกเขาลงไว้ชัดเจน
แต่ปรากฏว่าพอแจ้งเรื่องไปยังสถานทูต
เขาไม่ได้รับบัตรเลือกตั้งทางปรายศนีย์

หลายคนเขาก็รู้สึกว่าอ้าว แล้วไปตกหล่นที่ไหน
ถูกต้องพอเขาโทรไปที่บริษัทขนส่ง
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีพัสดุตกค้างอยู่
ไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหนเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ชัดเจน
ไปดูปรากฏว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเป็นเบอร์โทรศัพท์เดียวกันหมดเลย

กลับไปดูที่ลงทะเบียนเขาลงเบอร์โทรศัพท์ของเขาไว้

ซึ่งเขาเลยเริ่มเป็นกังวลกันว่า
แล้วเขาจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งทัน สิบหก มีนาคมนี้ไหม

ครับล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศออกมายืนยันนะครับ
กรณีการส่งบัตรเลือกตั้งของสถานกงศูนย์ใหญ่ณเซี่ยงไฮ
บอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องบัตรเลือกตั้งศูนย์หาย
โดยได้ส่งบัตรเลือกตั้งทางปรายศนีย์แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน
ส่วนอีกห้าคนที่ยังติดต่อไม่ได้
ก็ได้เร่งดำเนินการตามข้อมูลที่ให้ไว้นะครับ
โดยยอดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียน
ผ่านสถานกงศูนย์ใหญ่ณเซี่ยงไฮ
ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน
ทางสถานกงศูนย์บอกว่าหากมีข้อสงสัย
สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
บวก แปด หก หนึ่ง สาม ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ
คือดิฉันได้มีโอกาสคุยกับน้องที่ไปเรียนที่จีน
ที่เขาเป็นคนโพสต์ทวิตเตอร์นะคะก็ไปถามเขา
เขาก็เล่าบอกว่าประเด็นที่กระทรวงการต่างประเทศออกมาชี้แจง
บอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องบัตรเลือกตั้งศูนย์หาย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าบัตรศูนย์หาย
เขาบอกว่าข้อมูลที่เขาลงทะเบียนไป
ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองลงไปหมด

ผิดพลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประเด็นที่มันเป็นปัญหาก็คือหนึ่ง
ทำไมถึงไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเขาลงไป

เขาบอกว่าก็ได้รับข้อมูลจากมหาทัยมาแบบนี้
และประเด็นที่สองก็คือว่าบัตรไม่ได้ศูนย์หาย
แต่มันไปตกค้างอยู่มันส่งมาไม่ถึงมือผู้รับ
แล้วตามหาลำบากเพราะว่าไม่มีเบอร์โทรศัพท์
ทีนี้กรกตก็ต้องมาสรุปยอดกันต่อนะครับ
ตกลงมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชนาจักรเนี่ย

แล้วมันมีปัญหาและอุปสรรคอย่างไรต่อนะครับ

กลายเป็นว่าเขาจะกลายเป็นคนนอนหลับทับสิบหรือเปล่า